การเชียร์นักเตะช้างศึกรุ่นอายุไม่เกิน

รอบสุดท้ายเจอกับเกาหลีเหนือครับ
เป้าหมายของเด็กไทยนะครับในชุดนี้ก็คือ

ดังนั้นการฝึกซ้อมก็ค่อนข้างเข้มข้นครับ
เจอกับเกาหลีเหนือครับการซ้อมเมื่อวานยังขาด
สิริโชคกันหนูนะครับกองหน้าที่มีอาการบาดเจ็บ

ซึ่งทางโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะคะและหัวหน้าผู้ช่วยผู้ฝึกศร

ใช้ทางนบพลพลคำมิดฟิลตัวรับที่ติดโทษแบนไปก่อนหน้านี้

ส่วนสิทธิโชคน่าจะกลับมาเกมที่สอง
แต่ก็ยังมีเจรบสัมภาวดีและนัทธุสวัสโยธา
ในตำแหน่งกองหน้าและสามารถดันสุปโชคสารชาติ
พิชาอุทราขึ้นไปเล่นได้ด้วยครับ
เกาหลีเหนือเกมนี้อาจจะโจมตีเร็วด้านข้างนะครับ
ซึ่งแน่นอนเขาก็รู้จุดอ่อนของทีมไทยเหมือนกัน
แต่ภาพรวมก็คิดว่าน่าจะเหนือกว่า
แต่มาตรฐานเนี่ยก็ยังไม่ถึงระดับเดียวกับญี่ปุ่นนะครับ
ซึ่งไทยเนี่ยก็จะต้องเล่นเกมรับว่ารอโต้เหมือนกัน
โอกาสชนะก็มี ห้าสิบห้าสิบ นะครับ
เกาหลีเหนือเจอไทยแล้วจบแล้ว
โมงครึ่งนะครับเป็นญี่ปุ่นเจอกับปาเลสไตน์